ตื่นเช้ามาดิฉันแบบสไลด์ไอจี

ลุกพลึบพลับค่ะเดี๋ยวให้ดูภาพนี้เปิดภาพมาเลยค่ะ
แม่ช่าของดิฉันนะคะก็ต้องกราบกราบใจจริงนี่

ดูนะคะแม่ช่าจ๋าสุดปังอลังการเวอร์จริงค่ะ

เป็นท่าเล่นโยคะที่ดิฉันแบบต้องพูดแบบนี้นะคะ
ลูกกราบแล้วกราบอีกกราบเช้ากราบเย็น

คือไม่ใช่ภาพอาณาจารย์ทะลึ่งตึงตังนะ

ฉีกแข้งฉีกขาอะไรแบบโอ้โหอลังการมากนะคะ
คุณผู้ชมคือต้องสุขภาพแข็งแรงมากนะคะ
เพราะว่าถ้าเขาเรียกอะไรบอดี้ไม่ดีพอ

แต่แม่ชาติตัวจริงเนี่ยโหดิฉันไปเจอมาแล้ว
ดิฉันเชื่อเลยนะคะว่าท่านี้คือสบายมาก
เพราะว่าแม่ชาติตัวจริงเนี่ย fit and firm มากนะคะ
และที่สำคัญค่ะดิฉันก็ย้ำคำเดิมนะคะว่า
ขอกราบเช้ากราบเย็นนะคะ
แม่ก็คือแม่ฉีกขาได้ขนาดนี้จะเฟิร์มได้ขนาดไหนนะคะ
นี่รอดูอยู่นะคะ ว่าเจอตัวเป็นๆแล้วขอให้แม่ชาโชว์ให้หน่อยละกัน เธออย่าให้แจ๊กกะลีนทำเลยทุกวันนี้ใส่ส้นสูงยังเดินลำบากเลย โถอย่าพูดถึงวัยเราสิ